เริ่มต้นด้วยชีวิตคู่มันไม่ราบรื่นนะคะ คือเราอยู่ด้วยกันก็มีทะเลาะกันบ่อยอะไรเงี้ย
ก็เลยทางหนูก็เลยขอเลิก พอเลิกแล้วคราวนี้มันก็ยังไม่ราบรื่นอีกก็คือ
เขายังมาตามรังควานตามตื้อ ตามแบบไม่ให้เรามีความสุขในชีวิต
หนูอะ ก็เข้าไปคุยทนายเสร็จปุ๊บหนูก็เลยยกมือไหว้
หันหน้ามาทาง ศาลหลักเมืองว่าถ้าลูกได้หย่ากับผู้ชายคนนี้แบบราบราบลื่น
แล้วก็แบบไม่มีอะไรติดขัดอะลูกอะจะขอ วิ่งโดยการเดิน
เดินตั้งแต่ศาลหลักเมืองไปถึง โรงพยาบาลส่งเสริมอนามัยสหกรณ์
หนูก็ขึ้นศาลทำอะไรเสร็จก็คือผ่านพ้นด้วยดีคือเรียบร้อยคือแบบไม่มีอะไรติดขัดเลย
คือเป็นเป็นช่องช่องช่องแบบเรียบง่ายมากเลย วันนี้ก็เลยมาแก้บน
วันนี้หนูก็เลยมาแก้บนเพื่อที่หนูได้กล่าวคำไว้ว่าถ้าหนูหย่าสำเร็จ
หนูก็จะมาเดิน ให้ท่านได้สำเร็จค่ะ ระยะทางกี่กิโล
ประมาณตกน่าจะ ยี่สิบ กิโลค่ะ
คราวนี้หนูก็เลยตัดสินใจไปกับแม่ไปบนอำเภอ ไปขอคำปรึกษาจากบนอำเภอว่าจะทำยังไงให้ได้หย่ากับผู้ชายคนนี้
ทำแบบไหน มีวิธีแบบไหนที่เราไม่ต้อง
ยตังค์ด้วยอะเรื่องเรื่องหนูไม่อยากเสียตังค์คือมี ก็เลยลองไปศูนย์ดำรงธรรม
แกก็เลยบอกว่าถ้าอยากให้พี่ช่วยต้องไปหามูลข้อมูลของผู้ชายคนนี้เขาอะทำทำยังไงถึงจะทำให้เขาหย่ากับเราให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมีมูลว่า เขามีผู้หญิงอื่นไหมมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคือเรายังไม่มีหลักฐานพอที่จะหย่าเขาตอนนี้หนูเอ่อ
พอนั้นก็เขาก็บอกว่าให้รอสองปีหรือปีกว่าเนี่ยแหละหนูจำไม่ได้นะคะเขาบอกว่าให้รอก่อนให้ อ่า
ให้การ เลิกกันอะให้ผ่านในเวลาหนึ่งปีหรือสองปีก่อนถึงจะขึ้นทนายขึ้นบนศาลได้
คราวนี้หนูก็ ทิ้งเวลาสองปี ก็กลับมาที่บนอำเภออีกบนอำเภอก็ ไปที่ไปที่บนอำเภอในตรงที่เขาให้หย่านะคะ
เขาก็บอกว่าวิธีให้มีวิธีการหย่าว่าเหมือนเดิมก็ต้องเอาความผิดของผู้ชายคนนี้
ว่าเขาทำอะไรผิดทำยังไง เราถึงจะฟ้องหย่าเขาได้
คราวนี้หนูก็เขาก็แนะนำให้ไปที่ศาลมันจะมีศาลฟรีอยู่
ก็คือสารที่ช่วยประชาช่วยประชาชนอะเรื่องการหย่านะคะ
หนูก็ไปกับพี่สาวที่ศาลอีก ไปที่ศาลคราวนี้ขึ้นไปปรึกษาเขา
เขาก็ ไม่มีสารปีแล้วอ้าวหนูก็เอาละเริ่มใจคอไม่ดี
เริ่มแบบเอ้าแล้วทำไมจะต้องมาหยุดศาลช่วยเหลือประชาชนในปีนี้ด้วยเนาะ
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มีแต่ ใช่หนูก็เลยแบบอุ๊ย เราก็เดือดร้อนเลย
เราจะทำยังไงดีเขาก็มีวิธีแนะนำให้เราอะ
ไปหาพี่ทนาย ทนายตรงตรงสถานีตำรวจนะคะ
เขาให้เราไปตรงนั้น สรุปหนูก็ยังไปเดินเดินเรื่องคุยกับเขาก่อนว่า สรุปก็ฟ้อง
ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องเสียค่าอะไรบ้างหนูต้องทำยังไงถึงจะฟ้องหย่า
โดยที่ไม่เสียตังค์ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเราเองไม่ใช่เป็นคนมีฐานะเนาะ
หนูก็เลยไม่อยากเสียเงินในในการฟ้องหย่าในเรื่องที่แบบ
ไม่น่าจะมาเสียเงินเรื่องแบบนี้ผู้ชายแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายมันจบยังไง มันจบด้วยการหนูอะก็เข้าไปคุยทนายเสร็จปุ๊บ
หนูก็เลยยกมือไหว้ หันหน้ามาทาง ศาลหลักเมืองว่า
ถ้าลูกได้หย่ากับผู้ชายคนนี้แบบราบราบลื่นแล้วก็แบบไม่มีอะไรติดขัดอะ
ลูกจะขอ วิ่งด้วยการเดินเดินตั้งแต่ศาลหลักเมืองไปถึง โรงพยาบาลส่งเสริมอนามัยสหกรณ์
พอคราวนี้พอได้ทิ้งระยะมาสักเดือนหนึ่งสองเดือน
แล้วเหมือนเราก็เริ่มมีเงินมีคนมายื่นเงินให้เราว่า
เอาไหมพี่อยากช่วยเรื่องนี้เพราะเห็นเองลำบากกับผู้ชายคนนี้มามากแล้วเนาะพี่อยาก
ให้เอาเงิน อยากเอาเงินช่วยเองหนูก็ได้เงินได้เงินปุ๊บหนูก็รีบมาหาพี่ทนาย
มาหาพี่ทนายปุ๊บ พี่ทนายก็ทำเรื่องให้เราทำเอกสารคือเขียนกันมา
หนูก็ขึ้นศาลอีกศาลฎีกาว่า ศาลนะคะ คนเดียวโดยที่ไม่มีผู้ชายคนนี้มาร่วมด้วย
เขาก็บอกว่ายิ่งดีเลยถ้าคู่กรณีของเราอะไม่มาด้วยเนี่ย
ยิ่งดีเราก็จะฟ้องได้ง่ายหนูก็ขึ้นศาลทำอะไรเสร็จก็คือผ่านพ้นด้วยดี
คือ เรียบร้อยคือแบบไม่มีอะไรติดขัดเลยคือเป็นเป็นช่องช่องช่องแบบเรียบง่ายมากเลย เรียบร้อย

วันนี้หนูก็เลยมาแก้บนเพื่ออที่หนูได้กล่าวคำไว้ว่าถ้าหนูหย่าสำเร็จ
หนูก็จะมาเดิน ให้ท่านได้สำเร็จค่ะ

ประมาณตกน่าจะ ยี่สิบ กิโลค่ะ ตั้งแต่ถึงศาลหลักเมืองไปถึง โรงพยาบาลส่งเสริมอนามัยอะค่ะ สหกรณ์นะคะ
ประมาณร่วมยี่เดินตั้งเดิน เดินวิ่งไปด้วยค่ะ เดินวิ่งไปด้วยนะ
มาให้กำลังใจน้องสงสารน้องค่ะ
เพราะว่าเห็นเห็นมาตลอดนะคะสิบกว่าปี
สงสารน้องค่ะทุกอย่าง
เพราะว่าผู้ชายเขาก็อยู่ติดบ้านเนาะเห็นทุกวันนั่นทุกอย่าง
น้องเขาเลี้ยงลูกสองคนคนเดียวจริงๆ
เงินเดือนเจ็ดแปดพันคนเดียวจริงๆโดยที่ไอโอจะไม่เซ็นไม่ยืมไม่หาของใคร
ถ้าไม่มีขาดเหลือก็ไปที่พี่น้อย ช่วยเหลือทุกอย่าง
เพราะว่าผู้ชายผู้ชายคนนี้ไม่รับผิดชอบ ลูกสองคนไม่เคยให้ ไม่เคยอะไร
มันเป็นที่มาของการที่จะต้องมาแก้บนวันนี้ ใช่ค่ะ เพราะว่าสุดๆแล้วเนาะ ทุกวิถีทางแล้วว่า เพราะว่าผู้ชายนี่คือจะหย่ากูขอสองหมื่นขอสามหมื่นขอผู้หญิง
แต่ลูกไม่เคยเลี้ยงไม่เคยให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง